ฉากแล้วนะครับสารวัตรคลั่งยื้อยิงสู้โอ้จบชีวิตเลยฮะ ค่ะ
ปิดฉากทั้งเหตุการณ์ ปิดฉากทั้งชีวิต อืม
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมา ค่ะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้รายงานข่าวล่าสุดแก่สื่อมวลชนว่า สารวัตรการ ครับ
ได้เสียชีวิตแล้ว แต่ตลอด ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับโอ้โหการปฏิบัติการนั้นนะฮะ
ทำทุกวิถีทางตามยุทธศาสตร์ตามขั้นตอน
เพื่อจะให้เหตุการณ์นี้นะครับคลี่คลายแบบ
ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อนะครับไปไล่เลี่ยงกันครับ

เข้าบ้านนั่นน่ะนั่นน่ะมีปอกกระสุนออกมา

ค่ะ ภาพเหตุการณ์ตอนนี้เราสามคนเป็นคนรายงานตัดไปดูภาพสดกัน
จำได้ไหม ที่ให้เพื่อนของสารวัตรการ ครับ เออ

มาร้องเพลงก่อนไม่สำเร็จ ตัดสินใจประเมินแล้ว
นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มาประเมิน
หมอก็มาประเมินบอกว่า มันถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลาแล้วเพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
คุณผู้ชมครับ ใช่แต่เจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆกระชับ
พื้นที่ไปเรื่อยนะ คือสารวัตรการอยู่ชั้นสอง ฮะ
ตอนแรกก็เข้าไปชั้นล่างได้ ถึงเวลาก็ขึ้นไปชั้นสองอะ ครับ
จนกระทั่งนะครับตัดสินใจบุกเข้าไปในห้องของสารวัตกาล
ค่ะ และในที่สุดสารวัตรกันคุณผู้ชมดูวินาทีสุดท้ายของเขา
จากการก่อนถูกจับกุมยังมีมีดอยู่ในมือเลย ครับ
คือพร้อมสู้ ทันทีที่ตกลงไปนะครับถูกยิงด้วยและได้รับบาดเจ็บด้วยนะฮะ
นะครับหลังจากประเมินร่วมกับจิตแพทย์แล้วบอกว่า
สารวัตการเริ่มสงบลงแล้วแล้วอีกอย่างคือ

โดรนบินไปฮะสำรวจดูก่อน
ไปเห็นภาพสารวัตกาลเนี่ยนอนอยู่ครับ

ลักษณะก็คือถือมีดไว้ในมือ

แล้วคือตอนนี้ธรรมดาแกเอาผ้าห่มปิดตัวแกอยู่นะเหมือนพลางตัวน่ะใช่

เขาเรียน สารวัตรการนี่เรียนมาบางนี้โดยเฉพาะเลย
คือเกี่ยวกับพวกแบบการอะไรนะต้องหลบพวกแก๊สน้ำตาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ตำรวจเข้าไปยังคอกแคกสารวัตรการเงียบ

เพราะเขาเรียนการต่อสู้กับก๊าซน้ำตามาครับคุณผู้ชมฮะค่ะ
นี่แหละครับสังเกตดูนะฮะในห้องก็มีหลายอย่าง
บางคนมองเหมือนเหมือนกระติกน้ำน้ำต้มน้ำท่อมด้วยน้ำ
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมร้องเพลงก็แล้วนะครับ
เลือกเพลงที่สารวัตกาลชอบเลยให้ใจสงบก็ยิงปืนสวนออกมา
นาฬิกาครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ที่ผมบอกครับ
หัวหน้าสูงสุดของตำรวจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาวางแผนมาบัญชาการมาอู้ภาษาเหนือกล่อม
สารวัตกาลไม่อยู่ฮะ
นาฬิกาห้าสิบสองนาทีชุดจู่โจมแล้วก็หน่วยอรินทราชนะครับ
สนที่กำลังกันเอาบันไดกับถังน้ำทำเป็นบันไดฮะนะฮะ
แล้วก็กันสื่อบอกสื่อคุณต้องออกแล้วล่ะ
และขอความกรุณาหยุดไลฟ์ถ่ายทอดสดที่คุณส่งไปทางสถานี
เผยแพร่ให้ประชาชนดูหยุดเดี๋ยวนี้
เที่ยงสิบสองนาทีนะครับตำรวจเริ่มขยับเข้าพื้นที่
ไปในบ้านผู้ก่อเหตุแล้วชุดจู่โจมก็ยิงปืนลูกซองยาวเข้าไปในบ้านหลายนัด
แต่สารวัตรการก็ยิงตอบโต้นะครับยิงกันตรงนั้นน่ะเกือบห้านาทีครับคุณผู้ชมฮะ อืม
สารวัตรการนะครับทุบกระจกบานเกร็ดแล้วกระโดดหนีลงมาชั้นล่าง
กระทั่งหน่วยอรินทราชตามมาจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพล
เนื่องจากสารวัตกาลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ
ถูกยิงเข้าตามร่างกายหลายนัด
ทั้งที่ข้อพับซ้ายหน้าอกซ้าย
ขาท่อนบนด้านซ้ายขาขวาหน้าอกแล้วก็หลัง
เจ้าหน้าที่นะครับต้องรีบนำตัวนะครับ
ส่งเข้าห้องไอซียูแล้วก็สามารถ
สามารถปั๊มหัวใจกลับขึ้นมาได้ครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนั้นอาการยังสาหัสนะครับ

ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมครับ
ภูมิกับสนสายไหมก็รายงานว่า
สารวัตรการเสียชีวิตแล้วครับ
ทีมแพทย์เนี่ยพยายามยื้อชีวิตอย่างเต็มที่นะ
ต้องผ่าตัดเอาเลือดในช่องท้องออก
แต่สุดท้ายสารวัตรการอาการทรุดครับ
แพทย์จึงตัดสินใจ ถอดเครื่องช่วยหายใจออก
เพราะว่าก่อนหน้านั้น ญาติเนี่ย
ญาติสารวัตกาลก็ยกให้เป็นดุลพินิจของแพทย์ว่า
ยื้อชีวิตสารวัตกาลต่อไปหรือไม่ครับ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เผยว่า

ไม่ได้มีภาวะเหมือนคนปกติ

ณวินาทีนั้นยังไม่ได้ถือว่าเป็นคนร้ายคุณผู้ชม
การทำงานของตำรวจต้องอยู่ในความระมัดระวัง
ไม่ให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่ายครับ
บิ๊กต่อบอก ที่ผ่านมาสารวัตรการอยู่ในทำเลที่ได้เปรียบเจ้าหน้าที่ตลอด
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเข้าชาร์จในจังหวะที่
สารวัตรการเนี่ยเผลอก็ต้องรอเวลา
บิ๊กต่อก็เลยขอโทษประชาชน
ที่อาจจะได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนไป
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านเรือนประชาชน
ตำรวจยินดีชดใช้ครับ อื
แต่ทีนี้คุณผู้ชมพูดถึงสารวัตกาลเนี่ยนะ

คือเขาก็เริ่มต้นแต่เป็นพลขับเลยค่ะ
แล้วก็พัฒนาฝึกฝนตัวเองไปอบรมอะไรต่างมาตลอด

คือเคยทำงานอยู่ที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดค่ะ

ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นร้อยตำรวจเอกนะ

ตอนนั้นไม่ได้ทำงานพวกด้านสืบสวนปราบปราม
ไม่ได้จับผู้ต้องหาเพราะว่านะตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ
ทีนี้ก็ย้ายไปที่กองบัญชาการศึกษาและตำรวจสันติบาล
ตำแหน่งตอนนั้นก็คือสารวัตรศูนย์พัฒนาด้านการข่าว

เป็นที่รักของผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานนะคะ
แล้วก็อาจจะมีการพูดจาจะเสียงดังบ้างโลกส่วนตัวสูง
หลังเนี่ยคือเหมือนกับมีอาการทางจิตเวชอะค่ะ
แล้วก็เคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในเชียงใหม่ด้วย
แล้วเรื่องของการโยกย้ายออกนอกหน่วย
อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของความเครียดด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ก็ยังไม่มีใครรู้เพราะว่าตอนที่พยายามเกลี้ยกล่อม
ก็มีอดีตผู้บังคับบัญชาพยายามมาเกลี้ยกล่อม
แล้วก็บอกว่าจะให้โยกกลับมามาทำงานที่หน่วยเดิมด้วยเหมือนกัน
ส่วนเพื่อนเพื่อนสนิทของสารวัตรเนี่ยก็พูดเหมือนกันนะ
บอกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง
ผู้หญิงหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ
เพราะว่าเหมือนกับว่าไปรู้จักกับเด็กคนนึง
ครับ ไปชอบเขานะ ไปชอบเขานะครับแต่ว่าเขาปฏิเสธมาเออ ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นแบบ ความเสียใจ เป็นปม เป็นปมในใจ
คุณผู้ชมครับเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้น
กับชาวบ้านในที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
เพราะว่าทางตำรวจเขาออกมายืนยันแล้ว
ว่าเดี๋ยวจะไปสำรวจเพียงแต่ท่านเนี่ยนะครับ
ไปดูเอาไว้ว่าบ้านท่านเสียหายตรงไหนตรงไหนเสียหายบ้างนะครับ
แล้วก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาจะลงพื้นที่ไป
ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะทางตำรวจเนี่ยพูดออกข่าวแล้วด้วยเมื่อวาน

คือเรื่องนี้คนก็อยากรู้ว่าสาเหตุที่ทำให้สารวัตรการเนี่ย
ทำแบบนั้นก่อเหตุแบบนั้นยิงปืนขึ้นฟ้า
ซึ่งไม่ใช่แค่วันเกิดเหตุแต่ว่ายิงมาหลายวันก่อนหน้านั้นแล้ว

เกิดจากอะไรเกิดจากความเครียดเกิดจากสารเสพติด
หรือว่าเมื่อสักครู่ตอนที่เห็นในห้องสารวการใช่ไหม
มีเหมือนเป็นเป็นท่อนเป็นท่ออะไรสักอย่าง
คล้าย อ่า อ่า คล้าย ไม่แน่ใจว่าเป็นอุปกรณ์ไว้เสพอะไรหรือไม่
แล้วไหนจะมีเรื่องของลัทธิบูชาซาตานด้วย